เมื่อปีที่แล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุเรือล่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องใช้คำว่าโศกนาฏกรรม เพราะว่ามี คนเสียชีวิตถึง ยี่สิบแปด คน ค่ะ
ไทยรัฐนิวสโชว์คืนนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพื่อที่จะได้ตระหนักถึงเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับการเดินทางทางเรือติดตามจากรายงานค่ะ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อชาวมุสลิมนับร้อยชีวิตบนเรือโดยสารสองชั้นลำนี้
กำลังจมลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาต่อหน้าต่อตาใครหลายคน
น้ำทะลักเข้าภายในเรืออย่างรวดเร็วจนเกือบจะจมลงมิดลำภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
อยู่กับที่อยู่กับที่สักพักไม่ถึงยี่สิบวิน้ำเข้าเรือเต็มลำหมดเลยคือญาติผมนี่ เป็น สิบอะที่ลงไปในเรือลำเนี้ย
เกิดการชุลมุนเกิดขึ้นผมตะโกนบอกผมอยู่ในข้างล่างแล้วทำไม
ผมก็ตะโกนบอกคนข้างบนว่าอย่าโดดลงมา
อย่าโดดมาเพราะว่ามันอันตรายน้ำมันเชี่ยวมากอย่าโดด
แต่ส่วนแม่ผมนะเขายืนอยู่บนผมบอกว่าม้าว่าให้เกาะไว้
มะมะอย่าไปไหนอย่าโดดลงมานะ

พอดันมาต่างคนเขาก็ตกลงมาในน้ำ
พอตกลงมาในน้ำผมก็มองหาแม่ผมก่อนแล้วอันดับแรก
ลองคิดดูว่าคนที่สูญเสียญาติพี่น้องไปมีความรู้สึกขนาดไหน
เจ้าหน้าที่บางส่วนนักประดาน้ำนะคะได้มีการกระจายกำลังกันออกไป
ค้นหาในแม่น้ำเจ้าพระยาห่างออกไปจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ภารกิจการดำเนินการค้นหาร่างของผู้สูญหายจากเหตุเรือล่ม
บริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้นะคะดำเนินการต่อเนื่องล่วงเข้าสู่วันที่สองแล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้ภารกิจเริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา
กระแสน้ำวันนี้นะคะยังคงพบว่าไหลเชี่ยวอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการค้นหาเป็นพิเศษ
ญาติยังหวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้น

เนื่องจากยังมีญาติของผู้สูญหายมาเฝ้ารอด้วยความหวังอยู่
แจ้งทางผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่น

ช่วยกันสังเกตที่อยู่ริมน้ำเนี่ยนะครับ

จากภารกิจช่วยเหลือชีวิตสู่การค้นหาร่างผู้สูญหาย
ผ่านไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ยุติการค้นหา
จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่พบสาเหตุสำคัญ
ที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้
หลายคนได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
เรือจมอย่างรวดเร็วเป็นเพราะเหตุอะไร

บริเวณที่จุดที่เกิดเหตุนั้นเป็นทางโค้งครับ
คนขับพยายามขับเรือเข้าโค้งใน
เพื่อจะแซงเรือบรรทุกทรายสี่พ่วงที่แล่นอยู่ด้านหน้านะครับ

คลื่นน้ำจากท้ายเรือบรรทุกทรายจึงซัดกระแทกมา
ประกอบกับการล่องเรือตามกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรง
หรือกระแสน้ำส่งก็อาจจะทำให้บังคับเรือไม่อยู่
ใต้ท้องเรือชนกับท่าน้ำของวัดสนามชัย
ทีนี้ไปดูสาเหตุครับว่าทำไมถึงจมลงอย่างรวดเร็วนะครับ
เกิดจากเรื่องของน้ำหนักเรือด้วย
เนื่องจากว่าเรือลำนี้มีใบอนุญาตขอบรรทุกโดยสารเอาไว้เพียง ห้าสิบ คน
แต่ว่าวันเกิดเหตุครับได้บรรทุกผู้โดยสารมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ก็ทำให้ท้องเรือนั้นจมอยู่ใต้น้ำมากกว่าปกตินะครับ
เรือก็เลยจมลงอย่างรวดเร็ว

น้ำจึงดูดเข้าเรืออย่างรวดเร็ว
และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้โดยสารบริเวณชั้นหนึ่งหนีออกมาไม่ทัน
คนขับเรือถูกดำเนินคดีห้าข้อหาสารคัดค้านประกันตัว
หลังเกิดเหตุรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
สั่งตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยท่าเรือทุกแห่ง
พร้อมพิจารณาแก้ไขกฎหมายลงโทษผู้ประกอบการเดินเรือที่ฝ่าฝืนกฎหมายให้หนักขึ้น
อุบัติเหตุครั้งนี้สะท้อนให้เห็นชัด
ถึงระบบความปลอดภัยการโดยสารทางเรือตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ที่ไม่มีการกวดขันผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ไม่มีการออกกฎบังคับผู้โดยสารให้สวมใส่เสื้อชูชีพอย่างเข้มงวด
จนเกิดความสูญเสียโดยที่ไม่อาจนำเอาชีวิตและทรัพย์สินย้อนกลับคืนได้